ไปดูอุบัติเหตุที่ฉะเชิงเซากันหน่อยนะครับ

แล้วลักษณะคือจะยูเทิร์นแต่ไปปาดหน้ารถกระบะ

ป้ารอดตายราวกับปฏิหาร

เพราะลักษณะการชนเนี่ยแรงนะคะ
ชนจังแบบนี้เลยค่ะ
แต่ป้าเนี่ยคือแค่เจ็บขานะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมลองดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ

เพราะฉะนั้นขับรถไม่ประมาทดีที่สุดค่ะ
คุณป้าท่านนี้ที่ไปประสบเหตุแล้วก็เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์จะยูเทิร์นเนี่ยนะชื่อป้ามน

มีอาการปวดขาแล้วก็บาดแผล

ส่วนคนขับรถกระบะคุณบุญส่งโอ้โห

ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามคงแบบตกใจ

จู่ที่รถป้าเนี่ยขี่มาตัดหน้าแบบนั้น
ในขณะที่พี่บุญส่งบอกว่า
กำลังจะไปตลาดที่สี่แยกทุ่งสะดาวนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพแปลงยาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
นอกจากจะตรวจสอบในจุดเกิดเหตุแล้ว

รอดตายราวกับปฏิหารเลยนะคะ
เพราะว่าเห็นชัดเจนแล้วนี่มันชนจังแบบนี้ค่ะ
แล้วตำรวจบอกว่านี่รอดตายราวกับปฏิหารเลยนะคะ
คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยรถติดยาวเหยียดเลย
ตรงนี้ก็คือถนนสาย

ก่อนถึงสี่แยกทุ่งสะดาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องมีการเคลียร์ที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อให้รถกลับมาวิ่งได้ตามปกติ
ส่วนตัวป้ามณฑาเองก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาล

หลังจากนั้นก็คงต้องมีเรื่องของคดีแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปค่ะ